จริงๆมี เฟซบุ๊ก นำรูปของที่บ้านไปใช้อะครับ

แล้วถ้าใครอยากได้รับเงินให้พิมพ์แบบนั้นมาแบบนี้
คือที่สำคัญคือเขาเอารูปเราไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งบางคนเป็นตัวจริงด้วยซ้ำบางคนก็ อาจจะเป็น account ปลอม
แต่อันนี้มันเกิดขึ้นแต่ช่วงประมาณกลางปีถึงปลายปีที่แล้ว

ก็เงียบไปพักหนึ่งแล้วตอนนี้มันก็กลับมาใหม่
ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากมาแจ้งความไว้

เพราะว่าเราไม่อยากให้เรื่องที่ไม่จริง

ทำให้มีผู้เสียหายเพิ่ม

หลงเชื่อว่าเราไปเปิดร้านร้านที่อื่นจริงๆอะไรเงี้ยครับไม่อยากให้มีผู้เสียหายเพิ่ม มีสาขาเดียวครับแน่นอนครับก็อยู่ที่เพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักครับที่เดียว แต่คือเรามีสาขาเดียวแน่

ยังยังไม่ได้มียังไม่ได้มีว่าแบบ
ต้องมี คนเสียเงินเสียทองไป เท่าไหร่กับร้านเรา โทรมาหาจริงๆ อ่า
แต่ว่าที่สำคัญคือคนเข้าใจผิดเยอะมาก
เพราะคนไม่รู้เยอะกว่าคนที่รู้

มีคนเดินมาที่ร้านมีคนถามเรา

ต่อไปอะมันอาจจะมีความเสี่ยงที่จะ
เขาอาจจะถูกเสียทรัพย์หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
เรากลัวว่ามันจะเกิดสร้างความเสียหายถึงตรงนั้นปั๊บ
แล้วคราวเนี้ย มันจะย้อนมาทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าจริงๆอะเท่าที่ผมจำได้เคยมีคนส่งมาให้ดูอะมันเยอะมันเยอะกว่านั้น
อะไรอย่างเงี้ย มี เป็นรายเดียวกันไหมคะ

คือว่าในในในใน ส่วนของเราแล้ว อ่า

คือในส่วนของในส่วนของผมเนี่ย
เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบว่า
นำรูปเราไปใช้แล้วก็มีรูป ร้านทองอื่น
ที่กำลังเหมือนกำลังสร้างอยู่อะครับ
ไปแปะรวมกันอยู่ในโพสต์โพสต์เดียว
แล้วเหมือนแบบว่าบอกว่าเราไปเปิดสาขาอื่น
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เงินก็ให้พิมพ์มา

หรือว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการแบบ
แล้วมันอาจจะสร้างให้เขาได้ เอาไปขาย account

หรือว่ามันจะ ทำให้คนมาตามเยอะขึ้นหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้แต่ว่าที่สำคัญคือเอาเขาเอารูปเราไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต

แต่แค่เห็นว่ามันมีรูปร้านเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
อย่างน้อยตอนนี้มันสร้างความเข้าใจผิดแล้ว ใช่
ให้หลายกลุ่มมากที่คนเข้าใจผิด
ในอนาคตมันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับ
ตัวคนที่ไม่รู้เองก็ได้แล้วมันจะเสื่อมเสียมาถึงชื่อเสียงของที่ร้านเรา
ไม่ครับก็ก็จริง ๆ คุยกับที่บ้านแล้วครับว่า
ว่าเราจะยังไงดีพอมันมีเยอะแล้วมันมีไม่หยุด
ก็เลยมาแจ้งความไว้ก่อนเลยดีกว่า
ใช่คืออันเนี้ยเท่าที่ผมรู้มานะครับว่ามันมันเคยมีเหมือนแบบ
คุณได้รับนะแล้วแต่ว่าคุณต้องส่ง ส่งเงินค่าส่งอะไรอย่างนี้มาก่อน
แล้วอันนั้นมันอาจจะเป็นทำให้เขาได้ผลประโยชน์ด้วยก็ได้

ใช่ ยินดี ด้วย เหมือนเหมือนประมาณ ว่าถ้าเกิดคุณพิมพ์คำว่ายินดีด้วย
ใต้คอมเมนต์แล้วมันขึ้นว่ามันเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเท่าที่เท่าที่เขาโพสต์นะฮะ
แล้วผมอะเคยเข้าไปดูเหมือนกัน แล้วมันก็มีคนเข้าไปพิมพ์ยินดีด้วยเยอะมากเลย
บางคนก็ขึ้นสีแดงบ้างสีส้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่ผมเห็นนะ
แต่ละสีมันแตกต่างกันยังไงคะว่าจะได้เงินเท่าไหร่ ไม่ไม่ไม่

ว่าถ้าเกิดมันอาจจะเป็นเรื่องของอันนี้มันเป็นรายละเอียดแล้วนะ
ว่าตัวผมเองอะผมไม่รู้จริงๆ

ฝือมาเท่าไหร่มันเรารู้ละครับ

ใช่ ใช่ เขาตั้งกติกาใช่ไหมคะ ใช่

คือตอนนี้ครับเอ่ออย่างที่บอกเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่พี่พี่ตำรวจบอกว่ามันแบ่งเป็นสองอย่าง
เพราะว่าตอนนี้ เรายังไม่มียังไม่ได้มีผู้เสียหายจริงๆ
ที่แบบเสียทรัพย์ไปกับ ไปกับเรื่องนี้
แต่ที่สำคัญแต่มันอาจจะมีในอนาคต
แต่ตอนนี้มันก็เลยยังไม่ได้ที่จะต้องไปจับกุมหรือไปเอาผิด
แต่ว่าที่สำคัญเขาเอารูปของเราไปใช้
มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเอารูปของเราไปใช้
เพื่อการหาประโยชน์ใส่ตัวเองอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้ มัน

แต่ถ้าเกิดว่ามีที่ที่ผ่านมาแล้ว
ครับครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายในในในกรณี นี้ที่ หลงเชื่อ อ่า อ่า
ที่หลงผิดเข้าไปในนี้ค่ะ
ก็สามารถมาแจ้งความได้ อื
คุณพ่อมามาลงบันทึกประจำวัน

จริงๆแล้วเรา เราไม่ได้มีนโยบายการสุ่มยินดีด้วย

หรือว่าไม่ได้มีนโยบายว่าจะไปเปิดสาขาอื่น
ซึ่ง Facebook ที่คนเห็นว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อย่า ต้องมาแจ้งความไว้ก่อน

แจกถ้าแจกแจกจริงโอเคแจกเออ แต่คราวนี้
แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายจริงๆที่จะต้องเสียเงินไปกับ

แต่วันนี้เรามาเพื่อให้รู้ว่า มันไม่ใช่นะเตือนไว้
มาเตือนไว้ก่อนเพราะว่าในอนาคตไม่งั้นจะไม่ดี
ทำอะไรว่าต้องส่งเอกสารหลักฐานอะไร

แบบเหมือนน้องๆพี่ๆแฟนคลับเห็นแล้วก็แคปมาว่า

ให้ให้ไม่ นำชื่อนำร้านเราไปแอบอ้าง อ่า
ก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้เนาะ
คุณไม่มีสิทธิ์อะ อ่า อืมอ่าให้ ให้
ให้คุณแม่
โกรธค่ะ เพราะว่าเอารูปเราไปไปโชว์ขนาดนั้น
คือถ้าเราจะเปิดจริงๆหรือว่าเราจะทำจริงเนี่ย
แม่ก็แจกจริงเลยแม่เลยอ่า
จะไม่มีการเอารูปเราไปทำอย่างนี้โดยเด็ดขาด
คุณคุณคุณไม่มีสิทธิ์อะที่เอารูปเราออกสื่ออย่างนี้ค่ะ

แม่แจกจริงนะไปดูได้เลย

แล้วก็มีหน้าแม่หน้าเกรทหน้ากิฟหน้ากู

ก็คือจริงๆ มันมีมันมันเคยมีช่วงหนึ่งครับอ่าคือ
ที่ว่าโดนปลอมเฟซอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนก็เข้าใจผิดเยอะอันนั้น แล้วแบบ

ตอนนั้นเราได้มาแจ้งความไว้ เนาะ โอเค แจ้งความไปแจ้ง ความที่ นู่นแหละ

คือพวกเราอย่างนี้ฮะคือพวกเราก็ชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้ว

มันก็เป็นการตลาดของของทางร้าน

แต่ว่ามันมี Facebook ปลอมที่

ไม่เหมือนกันตรงแค่จุดหรือขีดอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ

ก็เลยคนนั้นก็ไม่ไม่ต้องเสียเงินฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าโปรโมชั่นมีเรื่อยๆ

บายใจขึ้น เยอะ ค่ะค่ะ ขอบคุณ ค่ะ สบายใจ เนาะ เออ โอเคโอเค